ไปที่โคราชคุณผู้ชมครับลูกชิ้นติดคอแต่คราวนี้
เอาออกไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลครับ
พยายามแล้วนะฮะปฐมพยาบาลแล้วเอาไม่ออกครับ
ผู้ชายคนนี้กินลูกชิ้นติดคอคุณพิมลูกสาวเจ้าของร้าน
บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของเธออยู่ในพื้นที่
เมื่อวานช่วงบ่ายโมงลูกค้าวัยรุ่นผู้ชายเป็นลูกค้าประจำนะ
ก็มานั่งกินตามปกตินะครับ
น้องคนหนึ่งลูกชิ้นติดคอเพื่อนของน้องกับคนที่ร้านก็ช่วยกันนะครับ
ประถมพยาบาลแต่มันไม่ออกครับไม่ออก
คราวนี้ไอ้ลูกชิ้นไม่ออกหายใจไม่ค่อยออกแล้วสินะครับ
รอรถพยาบาลรถกู้ภัยมาดูท่าทางจะไม่ไหวแน่ในสุดท้ายนะครับ
เพื่อนนะครับวิ่งไปเอารถมาแล้วขับพาน้องไปส่งโรงพยาบาล

ปลอดภัยแล้วฮะแต่ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ตอนจะกินอาหารไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ
ใจเย็นแล้วเคี้ยวให้ละเอียดครับ ค่ะ